เรื่องนี้หลายคนฟังแล้วตกใจกันทุกคนเลยนะครับ
ผู้หญิงจริงจะเรียกว่าท้องแก่ก็คงได้หกเดือนอะ

เธอต้องมาร้องขอความช่วยเหลือ

ถูกสามีเก่าพาเพื่อนรุมกระทืบค่ะ

ที่ท้องหกเดือนอยู่เลือดอาบเลยนะคะ
เพื่อนสามีเก่าลุมกระเทิบเธอกลางตลาด
พอเธอไปโรงพยาบาลนี่เข้าห้องฉุกเฉินไป

คิดว่าอาจจะเป็นห่วงใช่ไหมว่าเฮ้ยเธอเป็นยังไงบ้าง

มาถ่ายรูปเธอในห้องฉุกเฉิน
แล้วเอาไปโพสต์ในสตอรี่ด่าคมคู่อีก

ต่างคนต่างก็มีครอบครัวใหม่แล้วนะ
และทำไมมันถึงมาราวีอะไรกันแบบนี้
ผู้หญิงคนนี้เธออายุยี่สิบห้าปีนะคะ
เธอบอกเธอถูกเพื่อนสามีเก่ารุมทำร้าย
กลางตลาดนัดที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามกุมภาพันธ์แล้ว
กับสามีใหม่เนี่ยต้องหอบหลักฐานที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ตั้งแต่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทยแล้ว

ส่งข้อความข่มขู่สั้นแต่น่ากลัว
เขาบอกว่าเจอที่ไหนตีจ่ายจบ

นี่คือกะว่าเจอที่ไหนก็ตีเขาที่นั่นอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เธอเลยต้องส่งเรื่องราวร้องเรียนไปที่คุณกันจอมพลัง

เลิกกันไปสองปีแล้วต่างฝ่ายต่างไปมีครอบครัวใหม่แล้ว

เรื่องมาคือเขาก็โพสต์โพสต์ด่าเราอย่างเดียวโพสต์ประจานหนูอย่างเดียวเอารูปแบบว่าตอนที่โดนเพิ่งโดนตีน่ะรูปแบบ

ก็คือเข้าไปถ่ายแล้วก็โพสต์โพสต์ด่าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนเขาแค้นฝังใจว่าเราอาจจะเป็น จุดเริ่มต้นที่ทำให้เขามี ปัญหากันอย่างเงี้ยเหรอใช่ ใช่มันมันก็มีส่วนนั้นด้วยค่ะพี่ที่ว่าเขาแค้นเราก็เข้าใจนะคะพี่แต่คือเรื่องมันจบไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย แล้วหนูก็ไม่คิดว่าคือแบบมันเขาก็มีครอบครัวใหม่แล้วหนูก็มีใหม่แล้วไม่คิดว่าเขาจะกลับมาทำ
คุณกันจอมพลังก็บอกนะคะว่าพอพา
เธอไปพบกับพนักงานสอบสวนเรื่องการทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ

เห็นอยู่ว่าเขาท้องยังกระทืบเขาอะยังทำร้ายเขาอะ
คุณกันเลยบอกว่าฝากไปถึงเพื่อนของสามีเก่าที่ร่วมกันก่อเหตุด้วยว่า
ระวังตัวไว้นะถ้าถูกดำเนินคดีอย่าเดือดร้อนแน่
อยากรู้นักว่าคนที่คุณไปช่วยเนี่ย
ไม่รู้แหละว่าตัวสามีเก่าของฝ่ายหญิงเขาขอร้องคุณไปหรืออะไร

พอถึงวันที่คุณโดนจับดำเนินคดีเนี่ย
คนที่คุณไปช่วยเขาจะช่วยคุณไหม
ก็เพราะว่าฝ่ายหญิงทำให้ผู้ชายถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะก็คือสามีเก่าของเธอเอง

เวรระงับด้วยการไม่จองเวรแต่ระงับได้ด้วยการไปแจ้งความครับ
ไม่ใช่มาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ ก็รู้ว่าท้องอยู่กูถึงมาไงกูถึงทำนะแล้วที่น้องเขาโดนทำเนี่ยคือกระทืบที่ท้องด้วยนะครับที่ถาม
น้องน้องบอกถูกกระทืบที่ท้องเนี่ยสามครั้ง ถูกเอาอะไรฟาดที่หัวเนี่ยจนหัวแตกนะครับ หลังจากที่ถูกกระทืบเนี่ยน้องไปโรงพยาบาลเนี่ยมีเลือดไหล ออกมาด้วยด้วยนะครับ มีเลือดไหลออกมาด้วย
แล้วก็มีการตามไปถ่ายรูปน้อง
ในห้องฉุกเฉินแล้วเอามาลงสตอรี่ เฟซบุ๊ก

แล้วเรื่องเนี่ยมันก็เก่าแล้วหลายปีแล้ว
ต่างคนต่างไปมีใหม่กันหมดแล้ว
ทำไมคุณรักเพื่อนแต่คุณไม่เคยห่วงชีวิตเด็กบ้างเหรอครับในท้องอะ
โอ้โหนี่ถ้าบอกว่าโดนกระทืบเข้าที่ท้องแบบนี้นี่

เพราะว่าเด็กในท้องนี่ก็ถือว่าเป็นมีชีวิตแล้วถูกไหม

มอบหมายพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วนะ